มาดูอีกหนึ่งคดีที่ตามกันมาอย่างต่อเนื่อง
สำหรับคดีที่นักธุรกิจอดีตนักเรียนนอก
นายพาสะพลถูกฆ่าแล้วก็ถูกนำศพไปทิ้ง

แต่ที่น่าตกใจก็คือคนที่ก่อเหตุให้การซัดทอด
บอกว่าคนที่อยู่เบื้องหลังจ้างวานให้ฆ่านายภาสพล
คือพ่อแท้ของนายพาสะพลเอง
เพราะว่ามีปัญหาเรื่องของปมขัดแย้งทางมรดก
การขายที่ดินกว่าร้อยล้านบาทนั่นเอง
พันธุ์ตำรวจเอกธินรัฐเพชรพันศรี
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์
พร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจโทวิชาธรพิมพ์กลมสารวัตรสืบสวน
ได้ไปควบคุมตัวนายวิรัตรัตนสัตยาธิกุลหรือกอง
อายุ เจ็ดสิบสาม ปีผู้ต้องหาตามหมายจับ
ซึ่งจับได้ที่บ้านเลขที่ ห้าห้าห้า ซอยสธรณิน

แล้วก็ควบคุมตัวไปสอบปากคำนะคะที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรกาฬสินธุ์
ข้อหาก็คือจ้างวานฆ่าในภาสพลรัตนสัตยาธิคุณ
ซึ่งเป็นลูกชายของตัวเอง
ซึ่งช่วงค่ำวานนี้ตำรวจชุดเดียวกัน
ได้นำหมายสารจังหวัดกาลสินเข้าจับนายชูชัย พิมพิทักษ์
ผู้ต้องหาอีกคนจับได้ที่บ้านพักในเขตลาดประเขา

รวมแล้วมีผู้ต้องหาที่ถูกจับได้แล้ว สี่ คนนะคะ
เป็นทีมอุ้มฆ่าสามคน
และจ้างวานฆ่าหนึ่งคนก็คือพ่อของผู้ตายนี่แหละค่ะ
ออกมาแถลงการจับกลุ่มนายมนูล ภัทรเมธาพร อดีต
นายทหารบกยศพันเอกและนายกิติภพเครือใหญ่
ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดกาลสินทีมอุ้มฆ่านายภาสพล
ซึ่งถูกยิงเสียชีวิตแล้วก็นำศพไปทิ้งบริเวณริมถนนสายสมเด็จ
ผาเสวยอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อหนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมา
สำหรับสาเหตุก็คือความขัดแย้งเรื่องของการขายที่ดิน
มูลค่ากว่าร้อยล้านบาทค่ะซึ่งเป็นการขายที่ดินของนายวิรัติ
พ่อของผู้ตายซึ่งผู้ตายเนี่ยไปขอส่วนแบ่ง
บอกว่าขอส่วนแบ่งเจ็ดล้านบาทแล้วก็ไปซื้อปืนพกสั้น
ซุกซ่อนไว้ที่บ้านสองกระบอกตัวพ่อก็คือนายวิรัติก็เลยระแวงว่า
ลูกซื้อปืนมาทำไมจะมาก่อเหตุมาฆ่าตัวเองหรือเปล่า
พ่อก็เลยตัดสินใจติดต่อทีมฆ่าฆ่าลูกซะก่อนเลย
คือชิงลงมือก่อนว่าอย่างนั้น โอ้โหจ้างเนี่ยสองล้านบาทนะคะ
จ่ายเงินไปแล้วส่วนหนึ่งล้านกว่าที่เหลือยังไม่จ่าย
แล้วก็ไปก่อเหตุซะก่อนเนี่ยตำรวจจับได้จับได้ก่อนนะคะ
น่าตกใจที่เดี๋ยวนี้เงินกลายเป็นมีคุณค่ามากกว่าสายเลือดไปแล้ว